วันนี้เจ้าตองกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทย
ได้จัดแถลงเปิดตัวการย้ายไปเล่นฟุตบอลกับทีมในลีกดิวิชั่นสองของเบลเยียมนะครับ
แล้วก็ยังมีนักฟุตบอลไทยอีกหลายคนที่ตอนนี้ถูกจับตามอง
จากโลกลงโลกวงการลูกหนังที่กำลังไปค้าแข้งอยู่ในลีกต่างประเทศนะครับ จะเป็นใครบ้างนั้นติดตามจากรายงานครับ
กวินธรรมสัจจานันท์นับเป็นคนไทยคนที่สามที่จะได้สัมผัสบรรยากาศบนพื้นหญ้าในประเทศเบลเยียม
เพื่อคว้าตัวเจ้าตองกวินธรรมสัจจานันท์ไปร่วมทีมด้วยสัญญาเป็นระยะเวลานาน ห้า ปี
และถือเป็นผู้เล่นไทยคนที่สามที่ได้ไปเล่นในหลีกเบลเยี่ยม
ผมพูดได้แค่ว่าเขาเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุด
ที่ย้ายออกจากเมืองไทยไปต่างประเทศ

การที่เติมตองหรือกวินเข้าไป
มันไม่ได้บอกว่าทำให้ทีมนั้นแย่ลง
ผมแม้มองว่าเขาจะเป็นจิ๊กซอสำคัญที่ทำให้ นักเตะคนไทย
ที่มีความสามารถอีกหลายคนได้มีประตู
แล้วก็มีฝันที่ทุกคนตามหา
ก่อนหน้านั้นสามเพื่อนร่วมทีมกิเลนพยอง
เริ่มจากเมซิเจชนะทิพย์สงกระสิน
ด้วยสัญญายืมตัว หนึ่ง ปีครึ่ง
นับเป็นนักฟุตบอลไทยคนแรกในประวัติศาสตร์

ส่วนอีกสองคนอย่างมุ้ยธีรสินแดงดา

หากผ่านจะแถลงข่าวเปิดตัววันที่ สอง กุมภาพันธ์ทันที
เช่นเดียวกับธีรทรก็เตรียมเก็บข้าวของไปยังแดนประดิบ
แฟนฟุตบอลชาวไทยอาจได้เห็นภาพความประทับใจ
ที่สามนักเตะไทยได้แลกเสื้อกันเอง
จากแข้งรุ่นใหญ่แล้วแข้งเยาวชนก็ได้ไปสัมผัสเวทีลูกหนังในประเทศญี่ปุ่น
เจ้ายาสิทธิโชคพาโสมิดฟิลวัย สิบเก้า ปีของชลบุรี เอฟ ซี
แต่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามเมื่อลงสนามไปเพียงห้าเกม
ทำให้ปีนี้สิทธิโชคจะกลับมาช่วยชนบุรี เอฟ ซี
ไอซ์จักริดเวทพิรมจากแบงคอกยูไนเต็ดไปสร้างชื่อกับ เอฟ ซี โตเกียว ยู ยี่สิบสา
ด้วยการสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะไทยคนแรกที่ยิงประตูบนเจลีก
ในเกมที่เจอกับเซโรโซโอซาก้าชุดยู ยี่สิบสาม
และดาวรุ่งคนล่าสุดที่ได้ไปล่าฝันคืออินส์ชาววัดวีรชาติจากบางกอกกลาส
ไปร่วมทีมพันธมิตรเซเรโซโอซาก้าด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งปี
นี่คือแข้งไทยที่ได้โอกาสไปเฉิดฉายในต่างแดน
นับเป็นสัญญาณที่ดีของวงการฟุตบอลไทยที่แสดงให้เห็นว่า
ฟุตบอลไทยพัฒนามาถูกทาง